อันนี้ไหม ใคร ใครสั่งอะ ใครสั่งล่ะ พวกที่สั่งเนี่ย
เออ แล้วเขาบอกให้คนใหญ่อะไป
คนสั่งอะ ไม่ยอมด้วย
เอ็มไปไปยกไอ้เก้าอี้อยู่ในห้อง
ยกมาก่อน ใครสั่งใครสั่งใครสั่ง
ช่างวุฒิ ช่างอู๊ดแล้วใครนี่พ่อเวชเวชยันชัย
ยานะ เออเวชยันต์เลยวะเวชยันต์ไทย ไม่ใช่ เฮ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ เล็กๆไปดู เล็กๆไปดู ใหญ่ใหญ่
นายกเหรอ ต้องต้อง นั่นแหละ ถามน้าอู๊ดสิล่ะ ไม่ใช่ที่คุยกันทีแรกอะคือใน

แดดจะเข้าเนี่ย พ่อตอนนี้ใหญ่ๆเนี่ยคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาไปเขาไปเชียงใหม่เขาไปภาคเหนือ
ไปขอขมาได้ไหม ตอนเนี้ยเขาไปเขาไปราช
การที่เชียงใหม่ที่ภาคเหนือ เดี๋ยวให้เขากลับมาลูกให้เขาไปขอขมาได้ไหม บอกแล้วบอกแล้วบอกปอ แล้ว เดี๋ยวปอไป ให้ ให้เขา ให้เขา
ให้เขาทำยังไงคะ ให้เขาเอาอะไรไปมั่ง พ่อจะเอาอะไรพ่อจะเอาอะไร ใหญ่ๆว่าใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ๆว่า ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ๆว่าเล็กๆมันไม่รู้เล็กๆมันไม่ ให้ เอาอะไร
ยายยายยายยายไป ยายยาย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น เทียนอยู่ไหนธูปอยู่ไหน ไม่ต้องแต่ขันห้า เดี๋ยวเอกกำลังไปเอาอยู่ แล้วเอ็มเอ็มไปเอาไปต่อมาเดี๋ยวพี่ทำขันห้า เดี๋ยวไปเอาธูปกับเทียนก่อน ไปขันห้ามาทูบมา เจ็บตัว ทูบมาทูบมา มันไม่มีเทียนเล็กอะบอกเอกซื้อเทียน
มาด้วย แล้วดอกไม้สีขาวอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ พวกศาสนา ไม่รู้ เรื่อง เอ็มเอ็มเนี่ยเอาไป กองตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาแม็กก่อน เก้าอี้เป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพานมาเดี๋ยว ไอ้ตรงตรงพานข้างบน ศาสนา ไม่รู้เรื่อง ไม่มีศาสนา สั่งไม่ได้รู้เรื่อง ของเขาอยู่ไงเรา ไม่ไปเข้าพวกนั้นวะ
แม่เหนื่อยแล้วน่ะ ก็มันไม่ใช่ไงเราเอ้ยนะขนาดแม่โทรมาบอกหนูยัง รู้เลย หนูก็ งงว่าหนูเป็นเด็กหนูยังรู้เลย ไอ้พวกสัตว์ไม่ได้รู้หรอก เขาไม่ได้เป็นคนทำไง ไม่แล้วใครเป็นคนเอาไปตรงนั้น แล้วไปทิ้งขยะนะไม่ใช่เออ เอ้าก็บอกเราบอกว่าไม่ใช่ เออ โอ้ไม่รู้ ใจเย็นเดี๋ยวกำลังไปนะคะเดี๋ยวกำลังไป
เหนื่อยแล้วน่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปกันได้เพราะว่าพอต้องอยู่ที่
ไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่าน้องเขาตกใจกัน ลุงสวัสดีค่ะ
วันนั้นตรงเนี้ยค่ะทุบเขาก็เลยเอาโต๊ะตัวเนี้ยหนี

โต๊ะตัวเนี้ยหนี หนูก็ไม่รู้ค่ะ
พ่อมาบอกหนูก็ไม่ทราบค่ะเพราะตอนเข้าหนูไม่รู้เรื่อง
แต่ตอนออกมาแล้วหนูปวดหัว ปวดหัวมากหัวจะระเบิด
นั่งอยู่ตรงนี้แหละ มันมีเอ่อสังหรณ์ใจอะไรหรือว่า
ที่แรกหนูวูบวูบค่ะ ค่ะ วูบวูบวูบมันหนาวแล้วก็
หนาวแล้วก็ร้อนค่ะ แล้วหนูก็อยู่ตรงเนี้ยแหละค่ะ
ทีแรกอาจจะพูดพูดพูดบอกว่าอย่าพูดอย่าพูด

แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะ ไปข้างนอก
อยู่ข้างนอกจก่อนจะถึงบ่อขยะ

พอมาจากวันนั้นเช้าเช้าอีกวัน

สี่สิบหก เข่ง ค่ะ ไป ขอเข้ามา
ไปขอเข้ามาแต่ไปแต่วันนั้นแล้วค่ะ
ไปวันที่ยี่สิบแปดเลยเย็นวันนั้นเลยค่ะ

ที่ว่าถูกหวยไปขอ ไม่ได้ขอ

ก่อนที่หนูจะเป็นหนูไปเก็บแล้วหนูก็เลย

ก็เลยให้ ไม่ไม่เอาค่ะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวมือหัก

เรียนเนี่ยเรียนให้ยกหมดเรียนจะทำอะไรทำทั้งหมดแหละ
จะมาพูดง่ายๆว่าจะทำพิธีทำใหม่อะไรใหม่ทำให้ทำให้ได้หมด

แต่ผมน่ะผมก็เชื่อนะนะ

แต่ก็ไปทางมาหมด นั่นแหละ